คุณช่วยจัดรัฐบาลที่เขา โดยที่เขาอาจจะไม่ฟังเราหน่อยได้ไหมคะ

เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
คุณจอมขวัญอาจารย์ทั้งสามท่านด้วยนะครับ
ไทยรัฐทีวีจัดให้
เรายึดตัวเลขจากสวนดุสิตโพก็แล้วกันนะครับ

ดูพร้อมกันเลยนะครับตัวเลขจากสวนดุสิตโพ

แน่นอนว่าสนับสนุนก็คือพลังประชารัฐ

เอาพักที่ได้อันดับหนึ่งก่อน
นี่ภาวะการเมืองปกติ ครับ

เพื่อไทยคะแนนมากที่สุดนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ร้อยเจ็ดสิบสาม

แน่นอนว่าเพื่อไทยท่าทีต่างตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งแล้ว

ประชาชาติสาม ประชาชาติ เสรีรวมไทยใช่ไหมครับ ผมบวกให้เลยฮะ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ขาดอีกสามเสียง สิบเจ็ด สิบเจ็ด สองร้อยสี่สิบเจ็ด

อ๋อใช่คุณเขียนมาสอนขอบคุณมาก
อย่างนี้ถ้าเป็นการเมืองปกติเนี่ย
ถ้าไม่เป็นอย่างที่อาจารย์สุขุมว่านะ
ไม่มีใครเรียกใครไปปรับทัศนคตินะ
ชาติพัฒนา ชาติไทยพัฒนา
พลังท้องถิ่นหรือแม้กระทั่งภูมิใจไทย

ถ้าเป็นการเมืองปกติได้สามร้อยกว่านะ

ก็นี่ไงนี่ผมพูดในการเมืองในภาวะปกติ
คืออันนี้เราดูตรงนี้อันนี้คือแน่

แน่นอนว่าพลังประชารัฐ
ประชาภิวัฒน์ อ่า ถ้า รัก รักผืนป่าอีกหนึ่งรักผืนป่า รักผืนป่าประเทศไทยเนี่ย หรือแม้แต่ชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนาหรือภูมิใจไทยตรงนี้เนี่ย ไม่แน่
คืออย่างภูมิใจไทยเขาก็มีข้อแม้ใช่ไหมครับคุณอนุทิน
เขาก็เขาก็มีข้อแม้เหมือนกับทางคุณอภิษฎของประชาธิปัตย์
เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าในส่วนของคุณอนุทินเนี่ย
กับคุณอภิษฎที่ประชาธิปัตย์เนี่ยเขาจะไปร่วมกับพลังประชารัฐได้โดยมีข้อ
ที่มันจะยังยึดตรงนั้นอยู่หรือไม่อย่างไร

ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนาไปสามพักเลยครับ
ภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนา

เสียงนี้จะเป็นคนตัดสินรัฐบาล

แต่มันจะเฉียดฉิวขนาดนี้เหรออาจารย์
ไม่มีใครตั้งรัฐบาลชนะกันแค่ไม่ถึงสิบเสียง

คุณโหวตพรบงบประมาณโหวตไม่ไว้วางใจ
ไม่มีใครตั้งรัฐบาลอย่างน้อยต้องสองร้อยแปดสิบขึ้น
ผมนึกถึงอะไรขึ้นมาได้แล้ว งูเห่าไง อะไรฮะ อ๋อใช่ ใครจะเป็นงูเห่าก่อนดีครับ ไม่ดิฉัน
ถามนิดนึงคือตอนที่เราพยายามจะถาม พยายามจะถามทางประชาธิปัตย์เนี่ยคือแล้วข่าวมันก็ออกมาว่าสุดท้ายแล้วคุณอภิสิทธิ์พูดเอง มีการพูดถึงนะ
มันไม่ใช่ทุกคนในประชาธิปัตย์อาจจะไม่เชิงเรียกว่างูเห่าป่ะคะ
ไม่ใช่อันนั้นงูสวภาอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงในเพื่อไทยด้วย
ในเพื่อไทย อ๋อที่อาจารย์สติธรเคยบอกว่าไปฝากเขาเลี้ยงไว้ ก็มีมาไม่ถ้าถ้า
ถ้าไม่เอาฝากเลี้ยงเนี่ยเอาเอาไปเอาไปตรงจะมีไหม

ก็อาจจะได้เสียงประมาณตรงนี้ไงใช่ไหมประมาณตรงนี้ไง

แต่ถ้าเราไปสูตรที่คือยังไม่ตั้งรัฐบาลนะอันดับ

เรามีสองร้อยห้าสิบสวตรงนี้นะ
ถ้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยโหวตเลือกนายก ท่วมท้นนะ
ก็ท่วมท้นอยู่แล้วนายก เลือก เกินตรงนี้ไปเลยนะ
แต่หลังจากได้นายกแล้วเนี่ยรัฐบาลลำบาก ที่เป็นรัฐบาล
คุณเจอเข้าไปมิถุนาพรบงบประมาณ
สภาวาระรับหลักการแล้ว ก็ดูหม่อม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้คะแนนของสวนดุสิตโพมาณขณะนี้
ถ้าได้คะแนนอย่างไม่เป็นทางการจากกรกตเข้ามาเนี่ย

ลองคุยกับอาจารย์ก่อนว่าถ้าตัวเลขออกมาณขณะนี้เป็นแบบนี้